อยู่ในนี้ในวันนี้เปิดให้คุณโยมได้

ยาเต่าเรือนพระเงินพระทองรวยทันใจนะไปบัวเดิมก่อน เดิมหน้าเดิมกับบัวนะถือดอกบัวไว้โยมก็ทางนู้นเลยต่อทางนู้นนะ ดอกซ้ายออกขวานะครับเออให้ออกซ้ายออกขวา นะครับพยายามแจกดีทุกพยายามแจกไปแล้วเมื่อกี้นะปอไป

นิดหนึ่งจะได้ง่ายโยมจะเออจะได้ไม่เป็นสายทานศรัทธาค่อยๆเรื่อยมานะครับ เจิมหน้าเจิมกระเป๋าสตางค์เจิมหน้าเจิมวัตถุมงคล
ต่างๆนะครับเดินตรงนี้เดินเข้าไปติดเดินเข้าไปเชิญ
คนที่จะไปนั่งเลยแล้วก็จะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อไปที่มา

ชิญกันได้ทุกคน